เนี่ยค่ะไป

กองละครเอ่ยคอนเสิร์ต

นักร้องนักแสดงเขาก็ไปทำงานเขาอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวนะคะเขาไปทำงานแม้ว่าจะ
ว่าเขาอยู่สถานที่เดียวกันขอรับผิดชอบสังคม อะมาดูความคิดเห็นจากฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันก่อนละกันนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะก็เป็นดำรงตำแหน่งรองนายกควบไปด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมที่จะเสนอสบคให้ประกาศพื้นที่สีแดงห้าจังหวัดแล้ว
จะได้มีการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แต่ย้ำแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องตื่นตระหนกยังคงใช้ชีวิตกันได้ตามปกตินะคะ
และหลายคนกังวลว่าสงกรานที่กำลังจะมาถึงจะเอายังไงดี เออนั่นสิ
ปฏิบัติได้ตามปกติค่ะคือส่วนใหญ่แล้วตามหลักประเพณีสงกรานคือคนกลับบ้านเนาะ
เพราะว่าถือเป็นปีใหม่ไทยก็คือใครที่มาทำงานต่างจังหวัดต่างพื้นที่ก็คือเดินทางกลับบ้านเกิด
ไปขอพรไปให้พรคนในครอบครัวผู้ใหญ่ในบ้านไม่ได้ให้กลับไปสังสรรค์ดื่มเหล้าหรือเที่ยวในที่คนหมู่มาก
อยู่แล้ว แต่เอาเรื่องนี้นะจริงแล้วมันก็ยากนะคุณนะ ยาก
ไม่ได้ติดกล้องทุกคนน่ะเนาะ ใช่คืออันเนี้ย ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองจริง
คือณตอนนี้เนี่ยอย่างที่จริงอย่างที่นายกพูดไว้เมื่อวานนี้ค่ะ
ถ้ามัวแต่สนใจความสุขส่วนตัวแล้วไม่สนใจเรื่องส่วนรวมมันก็ มันก็อาจจะเกิดเป็นการแพร่ระบาด
ระลอกสามระลอกสี่เกิดขึ้นก็ได้แล้วทุกคนก็จะลำบากกลับไปลำบากกันหมด
เศรษฐกิจทั้งการเดินทาง ส่วนการเดินทางออกนอกจังหวัดในพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะคะ
ก็ยังคงเป็นไปได้ตามปกติเหมือนกันแต่ขอจำกัดแบบนี้ค่ะ
ร้านอาหารสถานบันเทิงขอเปิดถึงแค่สามทุ่มเท่านั้นห้ามดื่มสุราในร้าน
ห้ามจัดการแสดงดนตรีหรืองานสังสรรค์นะคะ แต่ไม่ถึงขั้นว่าคนในพื้นที่สีแดงไปจังหวัดอื่นต้องกักตัว สิบสี่ วัน
หรือต้องตรวจโควิด สิบเก้า แต่ขอแค่ว่ากาดไม่ตกเด็ดขาด
เรากักตัวเฉพาะคนที่ติดเชื้อ กักตัวเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นเองนะ
นี่วันเกิดพรรคภูมิใจไทยมาถามเรื่องโควิด
วันเกิดพักภูมิใจไทยถามเรื่องโควิดไม่ได้เหรอคะ คือพอดีท่านอยู่พักภูมิใจไทย
มันใกล้จะสงกรานแล้วแล้วนี่ก็คือตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพิ่มขึ้นสองวันเราก็อยากรู้ข้อมูลว่าหลังจากนี้เร็วนี้จะทำยังไง

นายอนุทินยังบอกด้วยนะคะว่ากระแสข่าว

นายอนุทินบอกเลยว่าสื่อ

แล้วก็บอกด้วยว่าสถานบันเทิงกับบ่อนพนันเนี่ย

อันนี้ฉันสงสัยอย่างหนึ่งบ่อนพนันถูกคุมเข้มกว่าเดิมคือยังไงนะ

เอออะเอาไปดูอีกคนนึงที่แม้จะออกมาชี้แจงแล้ว
แต่คนก็ยังสงสัยสงสัยอยู่

คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ

แบบคือสายหัวแล้วสายหัวอีก
บอกว่าผมไม่ใช่รัฐมนตรีที่ไปสถานบันเทิงย่านทองล้อ
แล้วก็บอกด้วยว่าผมแข็งแรงดี
ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ

ท่านบอกไม่ได้ไปเอาสรุปแบบนี้ละกันนะคะ
พูดถึงเรื่องของพื้นที่หน่อยนะคะกรุงเทพมหาน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูง
เน้นที่กลุ่มสถานบันเทิง
ผู้ว่ากอทมค่ะประกาศนะคะฟังประกาศนะคะ
ปิดสถานบันเทิงในพื้นที่สามเขตคือ
คลองเตยวัฒนาบางแคมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแห่ง
ระหว่างวันที่หกก็คือคืนวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
จนถึงสิบเก้าเมษายน คือก่อนหน้านี้หลายผับหลายบาร์
มีการโฆษณาไว้แล้วว่าสงกรานอาจจะมีปาร์ตี้ต่าง
ลืมไปได้เลยนะคะสามเขตนี้นะคะไม่มีนะคะ
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่นำรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน
ตรวจบุคคลกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทองหล่อของเขตวัฒนานะคะ
มีบุคคลในกลุ่มเสี่ยงมาตรวจกันเยอะเลยค่ะ
เช่นเดียวกับศูนย์บริการสาธารณสุขวัดธาตุทองนะคะ

เพื่อให้กลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ทองหล่อ
เข้ามาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น สามร้อย คนค่ะ
อย่าลืมนะคะใครที่เคยไปเที่ยวมา
ดูตัวเองหน่อยดูตัวเองหน่อยว่ามีว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไหม
ถ้ามีกลุ่มเสี่ยงนะคะลองตรวจดูว่าเขาให้ไปตรวจได้ฟรีที่ไหนค่ะ
อีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากเช่นเดียวกัน
ก็คือเรือนจำกลางนราธิวาสยอดผู้ติดเชื้อ
เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะคะ
กระทรวงขออภัยค่ะสาธารณสุขสมุทรสาคร

ก็คือเคยเป็นพื้นที่เสี่ยง
มาบอกเลยว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ก็คือการตั้งโรงพยาบาลสนามในเรือนจำเลยนะคะ
โมเดลเดียวกับสมุทรสาครเลย
ที่สามารถเข้าควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัดได้ค่ะ
ส่วนตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้ สองร้อยห้าสิบ รายนะคะ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยสี่สิบห้า ราย คือเรียกได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยห้าราย
ยังมีกลุ่มเฝ้าระวังมีกลุ่มตรวจเชิงรุกด้วย

เรายังไม่รู้นะมันจะกระจายไปอีกหลายที่หรือเปล่า
เพราะคือตอนที่รู้เนี่ยมันร้อยกว่าคนแล้ว
แล้วคนที่ไม่รู้อีกที่ก่อนหน้านี้ไปเที่ยวแล้วไปตามที่ต่าง
หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงที่ทองหล่อ
ได้เชื่อมโยงกับข้อมูลของตัวเองว่าใช่พื้นที่เดียวกันไหม
แต่ไม่ต้องไปประนามกันนะคะ ให้กำลังใจกันนะ เออเออ
คือมันรักษาได้เฝ้าระวังตัวเองก็พอ
หรือว่าแชร์ต่อก็ได้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ